ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกบริเวณห้างดังที่แยกราชประสงค์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายอายุสักประมาณ ห้าสิบห้า ปีค่ะ คิดสั้นกระโดดจากชั้น เจ็ด ของห้าง
ตกลงมาร่างกระแทกพื้นคือตอนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
และล่าสุดตามรายงานข่าวคือไปเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล
ตอนที่เกิดเหตุเจ้าที่เองก็ต้องกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกมาจากบริเวณนั้น
เพราะกลัวว่าประชาชนที่เห็นภาพแบบนี้เดี๋ยวจะตื่นตกใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายกระโดดจากกลางห้างย่านราชประสงค์เขตปทุมวันกรุงเทพค่ะ
รายงานเนี่ยทราบว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเดินทางมาที่ห้างพร้อมกับน้องชาย
แต่ช่วงที่จังหวะที่น้องเผลอ
เจ้าตัวที่คาดว่าน่าจะมีอาการเครียดตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นเจ็ด
จนร่างไปกระแทกกับพื้นของห้างชั้นสามจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ของห้างก็ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่
แล้วก็กันคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ออกจากจุดดังกล่าว
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
ร่วมกระตันยูนำร่างผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตำรวจ
วันได้ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง
โพสต์ข้อความระบุบอกว่าช็อกซินิมา
ลอยละลิ้วต่อหน้าต่อตาผมเลยพร้อมกับภาพนี้
เป็นภาพผู้ชายคนดังกล่าวนอนบาดเจ็บอยู่บนพื้นห้าง
และเจ้าหน้าที่ของทางห้างก็เข้าไปกางเต็นท์
คลุมปิดบังร่างของผู้ชายซึ่งได้รับบาดเจ็บ
เพื่อป้องกันประชาชนที่อาจจะตื่นตระหนก
ล่าสุดค่ะมีรายงานข่าวจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ระบุบอกว่าชายคนดังกล่าวเสียชีวิตแล้ว
เนื่องจากว่าร่างของเขาเนี่ยตอนที่ตกลงมาเนี่ย
ตกมาจากที่สูงแล้วก็กระแทกพื้นอย่างรุนแรง

นายนิธิชัยศาสตร์กลางอายุห้าสิบห้าปี
จากที่ข้อมูลก่อนหน้านี้ระบุว่า
ชายคนดังกล่าวเป็นถึงทหาร
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะคะยืนยันว่าไม่ใช่ทหารนะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำศพของผู้เสียชีวิต
ส่งที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
ขณะที่ญาติของผู้ตายได้เดินทางไปที่สนปทุมวัน
เพื่อให้ปากคำทางตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ทางทีมข่าวของเราค่ะ
ได้ไปพูดคุยกับน้องชายของผู้ตายนะคะ
น้องชายของผู้ตายได้พูดกับทีมข่าวเราแบบนี้

เขาชวนกันไปรับประทานอาหารที่ห้างแห่งนี้
และหลังจากนั้นรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มายืนอยู่จุดที่ เป็นจุดที่กระโดดลงมานี่แหละ
พี่ชายบอกว่าให้ถ่ายรูปให้หน่อยโดยยืนพิง

น้องชายมีการเตือนแล้วนะคะบอกว่าอย่าไปพิงตรงนั้น
เดี๋ยวมันจะลื่นล้มลงไปนะคะ
และหลังจากนั้นแป๊บเดียวค่ะ
หันไปหยิบของได้ยินเสียงพี่ชาย
ลักษณะเขาบอกว่าเสียงคล้ายกับคนลื่นล้มก่อนนะ

คือตกลงไปสู่ชั้นล่างก็คือชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วผู้ตาย พลัดตกลงมา
หรือกระโดดตั้งใจกระโดดลงมา
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะ